ผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านข้าราชการฝ่ายปกครองตำรวจหมอและชาวบ้านสูงวัยในพื้นที่หมู่บ้านภูมิเจริญหมู่ที่สองตำบลหัวสำโรงอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา
พันตำรวจเอกปรีชานิสัยสมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแปลงยาวเผยว่าตั้งแต่เดือนเมษายนถึงมิถุนายนนี้รวมสามเดือนตำรวจจะเข้ามากินนอนพักอาศัยเสมือนชาวบ้านคนหนึ่งในชุมชนเพื่อติดตามแก้ไขผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดไม่ใช่มาจับกุม
แต่หากผู้เสพคนไหนไม่ให้ความร่วมมือก็จะดำเนินการตามข้อกฎหมายทันทีซึ่งทุกฝ่ายให้ความร่วมมืออย่างดี
หลังจากนี้จะมีการออกตรวจทุกหลังคาเรือนและจัดประชาสัมพันธ์ร่วมกันในพื้นที่ให้เป็นพื้นที่สีขาวปลอดจากยาเสพติดเป็นชุมชนยั่งยืนต่อไป